กลับสู่ Who's Acting Thailand ปุจฉามหาชนนะครับ ในรอบของ Celebrity Premix นะฮะ
โอ้โห พี่ป๋องของเราฟิต มาก มั่นใจมากว่า สัปดาห์ที่แล้ว เอ้ ย ฟิต มาก มั่นใจครับแสน หนึ่ง
เป็นคนแรกและคนเดียวที่ทำแจ็คพอตแตกนะครับเป็นผู้ช่วย
นะฮะ ได้ในรายการนี้ของเรานะฮะยังไม่มีใครทำได้สัปดาห์นี้ นี่
คิดว่าไงฮะ จะได้อีกไหมฮะ ต้องรอลุ้นครับผม มั่นใจดิ
มากันเลย

พีระมิดของเรามีทั้งหมด แปด ขั้นด้วยกันนะครับ
แต่ละขั้นก็มีมูลค่าต่างกันไปนะฮะ

ถึงจะไปลุ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ

เอาละขั้นแรกมาดูนะฮะว่ามีใครบ้างนะครับ
ขั้นที่หนึ่งมีคุณชนะนันท์นะฮะ

แล้วก็มีคุณก๊อฟโซคู นะครับ อืม
แล้วก็คุณเบลวง Girly Berry
แล้วก็คุณปลื้มจิตเลือกใครดีครับ
พี่ป๋องนะครับ ก็จะถนัดเรื่องกีฬา อืม

เอาคุณชนานันท์ดีกว่าครับ

คุณชนะนันท์ครับขอคำถามด้วยครับ
สวัสดีครับผมชนานันท์ป้อมบุภานะครับ

อ่าฮะ อ่า ชัดเจนนะกิเลนผยอง

ตอบว่า กิเลนพยองครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับ กิเลนพยองนะครับครับ

กิเลนพยองครับ

ส่วน ตัวนะส่วนตัว นะข้อสี่ สุดๆก่อน อ่า ชอบ

เดี๋ยวก่อน

ดาวสองดวง ถ้าเป็นพี่ เล่นต่อพี่

วันเนี้ย

แหละ มีเมียแล้ว

ซื้อ แต่ว่าเขา
ชื่ออะไรเนาะ

เอาละพี่ป๋อง คิดว่าไหนไม่น่าจะใช่ ฮะ ผมกำลังสวมวิญญาณ เป็นนายโยงอยู่ว่าถ้านายโยงเล่นตลกกับน้าพวงหรือเล่น สมศรีสมศรีสมศรี
คิดว่าอย่างไรเฮ้ย ผมก็เอียงไปทางยายสม เอออ่าไม่

ตอบว่า ยายสมครับ

มั่นใจไหมฮะ ถ้ามั่

ยายศรีครับ อ่าแปะยายศรีนะครับ

ที่สมหรือสีเฉลยฮะ
เมียนายกเหรอ นึกออกแล้ว
ยายสม ยายสมเมียนายโยงชื่อสมครับ เอาละ นะฮะ

แล้วกันครับ อ่าตามนี้

ถูก นะฮะ จะ ไกล

ผิด ก็กลับ

นะ ผมว่า

โอเค เอาล่ะ ตอบ

ตอบว่า แสง

สามหมื่นบาท
โอ้ยเหนื่อยจังเลย เออมากับ

ตอบแล้วว่า ถ้าหยุดก็รับ หยุดครับ
ไป สามหมื่น บาท บูอิ้งเป็น

ขอบคุณโบอิ้งและขอบคุณพี่ ป๋องด้วย นะครับ ขอบคุณ ด้วยนะครับ ใคร ขอบคุณมากขอบคุณ มากขอบคุณมากเก่งมาก

สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ

บาท และผู้ที่

บ

ดู นี่ แป้งก็มาโอ้ย ดู

กิเลนพยองครับ